ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้สั่นสะเทือน
วงการศรีกากีหรือว่าวงการตำรวจหนักพอสมควรเลย
เพราะว่ามีสาวประเภทสองคนนึง

แต่คำตอบที่ได้รับเนี่ยทำเอาเธอต้องอึ้งไปเลย
ให้คุณผู้ชมไปฟังพร้อมกันค่ะ

แต่พี่ตัดสายหนูทิ้งถ้าวินาทีนั้นเพื่อนหนูเป็นอะไรไปล่ะ
แต่พี่เป็นตำรวจพี่ต้องออกมาช่วยหนูถูกไหม
นี่แหละค่ะนี่ก็เป็นคลิปการสนทนาระหว่างสาวประเภทสองคนหนึ่ง
กับตำรวจที่รับแจ้งเหตุทางโทรศัพท์ค่ะซึ่งคลิปนี้เนี่ย
ถูกโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าสลิสาอินทารักษ์พิมพิมมิดา
แล้วก็พิชยาภาวงจำปานะคะซึ่งคลิปเนี่ยอ้างบอกว่าเป็นการโทรศัพท์
แจ้งตำรวจขณะอยู่ภายในรถยนต์ความยาวประมาณ สองจุดสามสี่ นาทีค่ะ
คือการสนทนาเมื่อสักครู่นี้ก็ระบุบอกว่าเธอเนี่ยโทรไปขอความช่วยเหลือตำรวจ
ให้ส่งคนมาช่วยหน่อยถูกผู้ชายฉุดจะพาขึ้นรถไปด้วยโดย
ไม่สมยอมแต่กลับโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยปฏิเสธอย่างไม่มีเยื่อใย
แล้วก็บอกด้วยว่าก็ให้เพื่อนไปกับผู้ชายสิส่วนตัวเธอก็ขับรถกลับบ้านไป
คลิปนี้มีคนเข้าไปดูแล้วกว่าหนึ่งแสนครั้งนะคะและมีการแชร์ไปมากกว่า สองพัน ครั้ง
เหตุการณ์นี้ระบุว่าเกิดขึ้นที่หน้าผับ ห้าเก้า ทางไปวัดนาคาที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต
เที่ยงคืนวันอังคารที่ผ่านมา พลตำรวจตรีธีรพลทิพย์เจริญ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต
สั่งการลงมาเลยนะคะให้เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์วิทยุทำรายงานชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ภายในวันนี้ค่ะ และถ้าเจ้าตัวยอมรับว่าพูดจาแบบนั้นกับประชาชนจริง
จะต้องมีการลงโทษทางวินัยตามขั้นตอนและระเบียบของข้าราชการตำรวจ แต่ถ้าไม่รับ
จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ